จริง รู้ยังเนี่ย
ว่าโรคปากและเท้าเปื่อยในสัตว์เนี่ยเขาฉีดวัคซีนได้เร็ว
คุณผู้ชมจะบอกเลยนะช่วงนี้
โรคปากและเท้าเปื่อยไม่ว่าจะเป็นในโคกระบือสุกร
ต่างเนี่ยเขาก็เปิดให้เอาสัตว์ไปฉีดวัคซีนเพราะฉะนั้นรีบไปกันแต่ดู
เรื่องของสภาพอากาศกันก่อนนะก่อนที่จะออกไปไหนอะค่ะดูความหนาวเย็นกัน
หน่อยทางตอนบนของประเทศนะยอดดอยของภาคเหนือดึกจนถึงเช้ายังคงเย็น
แต่ภาคกลางแค่ตอนเช้าก็เป็นสีส้มแล้วเอ๊ะทำไมมันไม่หนาวมันไม่เย็นแล้วเหรอ
อธิบายแบบนี้แล้วกันนะคะลมหนาวจากประเทศจีนค่ะหลังจากที่เขาเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทย
แต่ทางตอนบนของประเทศนะ ตอนนี้ถอยไปอีกแล้ว ทำไมอะ ก็เขาอยากจะถอยไงคะ
เป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะพอเขาถอยร่นกลับไปเปิดโอกาสให้ลมทะเลพัดพาเอา
ความชื้นเข้าไปในพื้นที่ประเทศไทยค่ะฝนฝนวันนี้เกิดขึ้นอีกแล้วและจะเป็นฝนแบบ
หลังจากเที่ยงได้นิดหน่อยประมาณบ่ายสองค่ะ
ช่วงตอนกลางของประเทศทั้งหมดเลยนะ
ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออก
อีสานตอนล่างและภาคใต้ทั้งหมดเลย
และจะตกแบบนี้ไปจนถึงช่วงเย็น
เตรียมวางแผนการเดินทางกลับบ้านกันด้วยนะจ๊ะ

คลื่นอันดามันกลับมาอีกแล้วนะคะ
จุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
ต่างกับอ่าวไทยค่ะอ่าวไทยคลื่นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ
ประมาณหนึ่งเมตรค่ะ
คุณผู้ชมดูเรื่องของความร้อนกันหน่อยนะคะ
หนาวน้อยลงมันก็ต้องร้อนมากขึ้นนะสิ
ถูกแล้วค่ะเห็นไหมล่ะคะสีแดงมาสักขนาดนี้ค่ะ
ภาคกลางตอนบนลากยาวจนถึงภาคกลางตอนล่าง
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคอีสานบางส่วน
ช่วงกลางวันประมาณสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองเนี่ย
ฟ้าเปิดแดดเปรี้ยงเลยค่ะ
แล้วอุณหภูมิก็ร้อนด้วยไม่เกินสามสิบห้าองศาเซลเซียส
เป็นลักษณะของร้อนชื้นด้วยนะคะ